คุณผู้ชมครับมีเรื่องต้องมาแจ้งเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันด้วยครับวันนี้เป็นวันแรกครับที่ผู้ใช้บริการรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินรวมทั้งรถไฟด้วยเนี่ย ถ้าคุณไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยคุณจะใช้บริการไม่ได้ ถูกต้องต้องมีนะฮะเพื่อความปลอดภัยเป็นมาตรการอย่างหนึ่งที่เริ่มดำเนินการวันนี้เป็นวันแรอืม ก็คือเขาไม่ให้ขึ้นเลยค่ะอืมกนะครับพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับตามสถานีอันนี้
ผู้ใช้บริการ บี ที เอส เองเขาก็เปิดพื้นที่ให้เอกชนเนี่ย
ให้ประชาชนเนี่ยไปตั้งโต๊ะขายหน้ากากอนามัยเลยนะ
จำหน่ายแบบราคาย่อมเยาว์นะแล้วก็ติดต่อได้ที่ห้องจำหน่ายตัวด้วย
นะครับเช่นเดียวกันกับรถไฟฟ้าใต้ดินเปิดพื้นที่ให้จำหน่ายหน้ากากผ้าที่สถานีเพชรชบุรี
สีลมจตุจักรพระรามเก้าแล้วก็หลักสองครับส่วนวันนี้ครับก็เป็นวันแรกของการลงทะเบียนการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้
เฉพาะผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทหนึ่งที่บ้านที่อยู่อาศัยแล้วประเภทสองคือกิจการขนาดเล็ก
ซึ่งก็เปิดให้ลงทะเบียนแล้วตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นมาในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวง
แต่ที่ผ่านมาคุณผู้ชมเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยผมเข้าก็เข้าไม่ได้ระบบมันล่ม ใช่ค่ะ
มีบางคนได้ช่วงเช้าสักพักหนึ่งล่มตอนนี้ก็ยังไม่สามารถดำเนินการได้นะฮะ
แม้จะมีประกาศขอความร่วมมือว่าจริงแล้วเนี่ยต้องให้ทำผ่านทางออนไลน์นะฮะ
เพราะว่าลดการไปเจอกันที่สถานที่ต่างแทนการเดินทางไปทำธุรกรรมที่พื้นที่ต่าง
แต่ว่าจากการสำรวจของทีมข่าวเราครับที่การไฟฟ้านครหลวงสาขาเพลินจิต
โอ้โหคนไปสิคุณค่ะคนเดินทางไปครับไปด้วยตัวเองนะฮะ
ไปยื่นเอกสารมีประชาชนจำนวนนึงครับไปยื่นแล้วก็ได้รับเงินคืนเลยนะฮะ
แต่ว่าจำนวนก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องของเอกสาร
จากว่าชื่อเจ้าของบ้านเป็นอีกชื่อหนึ่งไม่ตรงกับชื่อของตนเองนะฮะ
ก็เลยต้องให้กลับไปเอาเอกสารมาใหม่มายืนยันทำให้ประชาชน
บางคนถอดใจแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาก็ได้กลับบ้านดีกว่า
แต่เน้นย้ำว่าคุณยื่นออนไลน์ได้ไม่มีการหมดเขต
รอไปก่อนก็ได้จนกว่าระบบจะกลับคืนมานะครับ
เรื่องของการสอบถามเรื่องการคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้า
ก็มีการตอบว่าถ้าขอคืนสิทธิ์ประกันหม้อแปลงไฟจะถูกยกเลิก
แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นผู้ใช้ต้องจ่ายเองโอ้หลายคนแชร์เยอะจากทวิตเตอร์นะ
มีการตอบจากแอดมินของการไฟฟ้าล่าสุดการไฟฟ้านครหลวงชี้แจงว่า
ข่าวที่เราแชร์กันไปเป็นข่าวปลอมยืนยันว่าคนที่ขอคืนเงินค่าประกันการใช้ไฟฟ้า
นะฮะแล้วก็ยังได้รับการบริการต่างจากการไฟฟ้าเหมือนเดิม
สำหรับเงินประกันการใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้าจะเก็บไว้ในกรณีที่ผู้ใช้ไฟ
มีหนี้ค้างชำระคือไม่จ่ายค่าไฟแหละว่างั้นเถอะดังนั้นถ้าคนที่ใช้ไฟ
ไม่มีหนี้เป็นลูกหนี้ชั้นดีจะไม่มีผลกระทบใดทั้งสิ้น
ค่ะนะฮะไม่ต้องกังวลไปนะครับ